ล่าสุดเทรนด์ใหม่ค่ะเดี๋ยวต้องทำตามกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เฟื่องอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทำ

ดูกันเลยว่าเอ๊ะยังไงหวัดเสียวมือถือเหลือเกินค่ะ

มือถือกลางอากาศลอยอยู่ คือเป็นเทรนด์ที่เริ่มฮิตในหมู่ชาวต่างชาติค่ะคุณผู้ชม อ๋อ
นำมือถือเนี่ยมาตั้งเวลาถ่ายภาพ แล้วก็เมื่อใกล้ถึงเวลาแชร์ภาพ ปล่อยให้โทรศัพท์ร่วงหล่นซะ

ก็เลยทดลองนี่แหละค่ะปล่อยโทรศัพท์ลง
แล้วก็ตั้งเวลาถ่ายภาพแล้วก็สำเร็จนี่แหละค่ะ
วันที่เขาภูมิใจที่สุดในชีวิตนะคะ

ซึ่งก็ออกไปขนาดนี้มันก็

เขาพราวสุดเราอยากจะพราวบ้างนะคะ
ก็มีผู้ทดลองทำตามไปจำนวนมากค่ะ
บางรายเนี่ยก็มีคลิปเบื้องหลังที่เพื่อนได้ถ่ายไว้ขณะทำการเซลฟี่แบบใหม่
เพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละภาพเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่คมชัดแล้วก็ไม่เบลอเนี่ย

ก็ โพสกันปะ เออแบบ อะล่วงเนี่ยอะหนึ่ง สอง ไทยหัน ตั้งเวลาไว้ปล่อยเลือดเอ อ เออ เนาะก็โพสท่าให้ทันไงระหว่างร่วง
หนึ่งสองอาจ้า ไม่ปล่อยไม่ปล่อยยัง

โอ้โห แต่ละท่าของเขานะคะ เห็นเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ Holiday
แต่ยังไงก็ตามก็มีคำ เตือนกันค่ะว่าควรระมัดระวังไม่ให้มือถือร่วงหล่นพื้น 약간 위로 확실히 올려줘야겠다. 위로,위로.
ไม่ฉะนั้นมือถือสุดที่รักของคุณเนี่ยก็อาจจะหน้าจอแตกหรือพังได้
ก็เอาไว้ เอาไว้ อืม เอาไว้บนเตียงไง ไม่เอาค่ะ เราเข็ดแล้วเราตอนหกเราเปลี่ยนไปสี่ห้ารอบค่ะเรา
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำตามนะคะ ก็ระมัดระวังให้ดีใส่เคสกันกระแทกให้เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ไม่รับผิดชอบนะคะถึงการมาบอกไอเดียนี้
วางเอาเบาะมาวางแล้วก็หรือว่าอยู่บนเตียง
เตียง แต่ไม่เอาอยู่บนเตียงแล้วเด้งออกไปนะคะ อันนั้นก็ไม่รับผิดชอบเช่นเดียวกัน

หรือทางที่ดีมีชาวเน็ตเขาเสนอแนะมาเหมือนกันว่า
เอาสก๊อตเทปมาแปะไว้ที่หน้าอกก็ถ่ายเซลฟี่ได้แล้ว

มาในไทยรัฐแล้วกันค่ะจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมแบบ
มีความตื่นเต้นไปด้วย

ว่าจะมีความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหน เออไม่ยืดท่า ท่าอะไรนะ

ทำหลายท่ามาก น่ารัก ตลกอะ มันต้องรีบทำจังหวะแบบปุ๊บพอดี ใช่ค่ะ